มาดูเรื่องเกี่ยวกับการแจ้งครอบครองกัญชากันหน่อยนะคะ

ใช่ออยก็ยังเน้นย้ำนะคะ
สำหรับผู้ที่ต้องการครอบครองกัญชาอย่างถูกกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการแพทย์หรือว่าเพื่อการศึกษา
คือตอนนี้เงื่อนเวลายังเหมือนเดิมคือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
แต่ที่เพิ่มเติมมาคือเสาร์อาทิตย์ก็สามารถแจ้งได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมามีผู้มาแจ้งครอบครองแล้วเป็นหมื่นรายนะคะ
เรื่องนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็ต้องเน้นย้ำกันหน่อยนะคะ

เน้นย้ำเรื่องว่าใครจะไปจดแจ้ง
ไม่ใช่ว่าทุกคนนะจะปลูกกัญชาได้จะแจ้งได้
เพราะตอนนี้มีการแชร์ข่าวออกไปในโลกโซเชียล
บอกอ้าวปลูกได้แล้วไปแจ้งได้เลย

แล้วการที่ไปแจ้งครอบครองก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลูกได้อย่างเสรีนะ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชม
ใช่ค่ะโดยเรื่องนี้นายแพทย์ทะเรศกรัศนัยระวิวงศ์
เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
ก็ระบุว่าออยจะเปิดรับแจ้งการครอบครองกัญชา
จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
และจะมีการเพิ่มสถานที่รับแจ้งรวมถึงวันเวลารับแจ้งด้วยนะคะ

หลังจากที่มีการเปิดรับแจ้งมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ตอนนี้มีคนมาแจ้งการครอบครองแล้ว หนึ่งหมื่น คน
คือตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
หลังจากที่พรบยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้า
มีผลบังคับใช้นะครับก็ยกไปอีก เก้าสิบ วัน
นะครับก็จะสิ้นสุดเดือนพฤษภาคมนี้แหละ
ส่วนคนที่ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าฉันจะไปแจ้งครอบครอง

ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
ไปแจ้งได้เลยโดยตรงที่ออย.
ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็สามารถไปแจ้งได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั่นเองนะคะ
ก็ต้องเตรียมเอกสารต่างไปให้พร้อมด้วย
พวกบัตรประชาชนเอกสารแจ้งการมีกัญชา
เอกสารรับรองอาการเจ็บป่วยจากแพทย์
แล้วก็เอากัญชาที่ใช้ไปใช้ และเอากัญชาที่ใช้ในการรักษาไปด้วย
คือถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่ามีปริมาณเยอะมีปริมาณมาก
อันนี้อาจจะไม่ต้องเอาไปแต่ว่าถ่ายเป็นรูปถ่ายไปได้
ส่วนกรณีกลุ่มผู้ป่วยมีจำนวนมาก
สามารถติดต่อหรือว่าจะโทรศัพท์ประสานกับทางออย.
หรือว่าจะประสานกับทางสาธารณสุขจังหวัดได้นะคะ
เพื่อแจ้งชื่อนามสกุลกำหนดวันเวลานัด
ที่จะเดินทางไปแจ้งการครอบครอง
โดยต้องกรอกแบบการแจ้งครอบครองเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว
หลังจากนั้นก็นำยากัญชาหรือว่าน้ำมันสกัดกัญชา
ที่ใช้ในการรักษาโรคพร้อมกับเอกสารต่าง
ไปแจ้งครอบครองตามที่ได้นัดหมายเอาไว้ได้เลยนะคะ
สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้สารสกัดกัญชารักษาโรคมาก่อน
อันนี้ไม่จำเป็นต้องรีบหาผลิตภัณฑ์กัญชา

เพราะว่าการใช้สารสกัดกัญชาในเรื่องรักษาอาการใดก็ตามเนี่ย
ต้องได้รับการวินิจฉัยอย่างถี่ถ้วนจากทางแพทย์
ไม่ควรไปหาซื้อมาใช้เอง
เพราะว่าอาจจะทำให้ได้รับอันตรายได้นะคะ
ก็ต้องเรียนไว้แบบนี้กลุ่มที่จะไปแจ้งได้มีเจ็ดกลุ่มนะครับ
หน่วยงานรัฐสองผู้ประกอบวิชาชีพ
แล้วก็๓สถาบันอุดมศึกษาเอกชนทางการแพทย์

ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่เป็นวิสาหกิจชุมชน

แล้วก็ ห้า ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศ
ผู้ป่วยเดินทางระหว่างประเทศ

ซึ่งการขออนุญาตต้องมีแบบแจ้งครอบครองหรือว่ายศ
แล้วก็มีโครงการวิจัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใครมีใครจะปลูกก็ได้ใครจะไปแจ้งก็ได้ไม่ใช่นะฮะ เน้นย้ำนะคะอันนี้คือการแจ้งการครอบครองยังไม่ได้ให้ครอบครองเสรียังไม่ให้ปลูกกัญชาเสรีนะ โทรไปสอบถามได้
สายด่วนของอย.เขา หนึ่งห้าห้าหก แล้วก็กด สาม ก็จะมีคำอธิบายเรื่องของการแจ้งครอบครองกัญชาเนี่ยนะครับ